คุณผู้ชมครับที่พลายตุลานะฮะช้างป่าที่พลัดโขงอะมันล้ม
ก็คือมันตายโอ้โหคุณผู้ชมครับ
พอไปตรวจอย่างละเอียดนะครับบาดเจ็บรุนแรงกระดูกขาหน้าของมันเนี่ยนะฮะ
ทั้งสองข้างหักครับมันเลยช็อกครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ
ได้โพสต์นะครับแจ้งข่าวเศร้าว่า
พลายตุลาลูกช้างป่าพลัดโขลงที่ถูกนำมาดูแล
ยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่ากระบบคู่ที่ฉะเชิงเศร้า
มันล้มแล้วนะก็คือมันตายแล้วนะ
ช่วงสายวันนี้นะครับนายอัตภพลเจริญชันสา
อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
รักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ชี้แจงสาเหตุการล้มของพลายตุลาว่า
พลายตุลามันซุดตั้งแต่ตีสี่นะครับสิบสามสิงหาคม
พยุงตัวเองไม่ได้คือขาหน้าทั้งสองข้างนะครับ
มันทำเองไม่ได้หลังจากนั้นประมาณหกโมงเย็น
พลายตุลาเริ่มหายใจช้าลงนะครับ
ลิ้นเริ่มมีสีซีดและมีภาวะหัวใจหยุดเต้น
ผลการผ่าพิสูจน์คุณผู้ชมครับผ่าชนะสูตรพบว่า
พลายตุลาจากไปด้วยภาวะบาดเจ็บรุนแรงที่กระดูกต้นขาหน้า
ทั้งสองขาหักครับหักจนเกิดภาวะช็อกรุนแรงตามมา
นอกจากนี้ยังพบว่ากระดูกนะครับกระดูกมันเนี่ยนะบางทั้งตัวนะครับ
บางทั้งตัวลำไส้ก็มีความแดงผิดปกติ
สัตวแพทย์เนี่ยเก็บตัวอย่างอวัยวะทั้งหมดนะครับ
รวมถึงกระดูกส่งห้องปฏิบัติการตรวจอีกครั้งแล้ว
คุณผู้ชมครับพลายตุลาเนี่ยนะครับ คือทหารพรานนะครับ
ไปพบที่ฐานทุ่งกลางในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว
จังหวัดจันทบุรีเมื่อเก้าตุลาคมปีที่แล้ว
ตอนนั้นมันอายุสักสองสัปดาห์ได้อ่อนแอ
อ่อนแอสัตวแพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
เจ้าหน้าที่ตั้งชื่อนะครับมันว่าเก้าตุลานะครับ
ตามเดือนที่ไปเจอมันนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะ